ถึงแม้จะเข้าไทยมาพักนึงแล้วแต่ช่วงนี้เนี่ย

เยาวชนของการลงทุนแบบมีการศึกษาใช่ไหม
แต่กระนั้นก็ตามการโกงมันเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบค่ะ
ไม่ใช่ว่าบิตคอยน์ลงทุนได้เงินดีแล้ว

วันนี้พูดคุยกันต่อกับเรื่องนี้เลยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

เมื่อวานเนี่ยผมได้พูดคุยกับคุณธัญรัตน์สิทธิเจริญยศหรือคุณต่าย

คุณตายเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกหลอกลวง
หมดเงินไปเกือบสามล้านบาท

คุณตายเป็นคนที่ระมัดระวังแล้ว
ตั้งหลักกาดสูงพอสมควร
สุดท้ายยังเอาไม่อยู่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นได้รู้ว่า
คนพวกนี้กระบวนการพวกนี้
มีจิตวิทยาสูงมีเล่เหลี่ยมสูง
เขารู้ว่าเหยื่อเป็นคนฉลาด
เขาต้องหาวิธีการมาทำให้เชื่อ

อันที่สอง รู้ต่อมาว่า
เวลาไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ไม่ค่อยได้เอาใจใส่ครับ

ถัดมาจนมาถึงวันนี้
ก็ได้รู้ว่ากระบวนการพวกนี้

ผู้หญิงที่มาหลอกคุณตายก็ตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว
แต่ว่าได้รับประกันตัวไปแล้วครับ

แล้วคนที่หากินพวกนี้

สามหนสี่หนห้าหน
เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยนามสกุลไม่ตรงกันเลยครับ
ขณะนี้คนกลุ่มนี้
กำลังได้รับความทุกข์ทรมานใจมาก
เพราะว่าเงินที่สะสมมาหมดเนื้อหมดตัว
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้คืน
การตามอายึดอายัดทรัพย์จากกลุ่มผู้ต้องหา
ก็ยังทำได้ไม่หมด
วันนี้เขาไปร้องเรียนกันที่กระทรวงยุติธรรมต่อ
หมายความว่ามีช่องทางตรงไหนร้องได้ไปร้องหมด

วันนี้คุณสามารถ เจนชัยจิตวานิช
ซึ่งเป็นประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
ก็นำคุณธัญรักษ์และอีกหลายคนไปอยู่ที่นั่น
ขอพูดสายกันหน่อยว่ามันจะได้ความยังไงบ้าง

สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับวันนี้มามาเดินหน้ายังไงต่อที่กระทรวงยุติธรรม
คือประเด็นอย่างนี้ต้องนำเรียนก่อนว่าคดีแชร์ลูกโซ่
ท่านนายกมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านให้เป็นวาระแห่งชาติ
นะครับแล้วก็ได้มีคำสั่งสำนักนายกคำสั่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ย

ก็คือหนึ่งมาตรการเร่งด่วนสองมาตรการเยียวยา

แต่วันนี้เองที่ท่านนายกสั่งการลงมาเนี่ย

นะครับฉะนั้นสิ่งที่สุดเราก็เลยเอาปัญหา

เนื่องจากคุณตายที่ถูกหลอกลวงไป

นี่คนเดียวนะฮะยังไม่รวมผู้เสียหายคนอื่นอีก

มิจฉาชีพที่หลอกลวงคุณตายและพักพวกเนี่ย

ยังเอาหลักฐานนะครับเตรียมจะฟ้องคุณตาย

มานำเรียนว่าให้รัฐมนตรีทราบว่า

กฎหมายนะครับกระบวนการในการลงโทษ
มิจฉาชีพเนี่ยเบาบางเหลือเกินนะครับ

ยกตัวอย่างเช่นอย่างกรณีนี้เนี่ย

ให้ทนายไปยื่นฟ้องต่อสารว่า
คุณตายเนี่ยฟ้องเท็จนะครับ
เพื่อที่จะปิดปากคุณตาย

นะฮะหมายความว่าคุณตายเนี่ยไปร้องกับตำรวจ

ฉะนั้นการจะฟ้องเท็จ
หรือไม่นั้นเป็นตำรวจเป็นอายการเป็นศาล

เพื่อให้คุณตายยอมถอนแจ้งความ
ไปซักค้านหรือไต่สวนในคดีไงครับ
หมายถึงว่าผู้ต้องหาเนี่ย

อยู่ก็ได้รับหมายสารซะเอง

เนื่องจากผู้ต้องหาไปฟ้องเขา
เพื่อต้องการที่จะเอาหมายสารตัวเนี้ย

ไม่ให้มาแจ้งความไงครับอาจารย์สุภาพนึกออกไหมครับ

ผู้เสียหายเนี่ยมันไม่ได้มีคนเดียวผู้เสียหายในคดีแชร์ลูกโซ่มีเป็นร้อย

ฉะนั้นถ้าเกิดเขาเห็นว่าผู้เสียหายจำนวน

หรือถูกดำเนินคดีในชั้นศาลเนี่ย

มิจฉาชีพก็สามารถไปหลอกคนอื่นต่อได้

รัฐจะเป็นผู้ฟ้องในคดีแพ่งให้ด้วยถูกไหมฮะ
ฉะนั้นผู้เสียหายต้องร้องทุกข์ถึงจะได้ตังค์
ฉะนั้นพอสารสั่งคืนปรากฏผู้เสียหายที่ไม่ได้มาแจ้งความ
ก็ไม่ได้เงินคืนไงฮะฉะนั้นพอสารจะคืนเงิน
ผู้เสียหายเหล่านั้นก็จะออกมาแจ้งความรอบสองรอบสามรอบสี่
มันก็ทำให้คดีล่าช้าแล้วผู้เสียหายตกหล่นจำนวนมาก
เพราะเนื่องจากพนักงานสอบสวนที่ทำคดีแรกเนี่ย

ก็ไม่มีข้อมูลที่จะไปเพียงพอจะไปดำเนินคดีใหม่ไงครับ
นี่ก็เลยเอาปัญหาตรงนี้มาเรียนท่านรัฐมนตรียุติธรรมนะครับ
โดยที่เอาปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน
เพราะอย่าลืมครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องคุ้มครองประชาชน

เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ากฎหมายเนี่ยมันไม่มีการปรับแก้
ก็ต้องปรับแก้ให้ทันสมัยแล้วทันกับอาชญากร

กฎหมายของเราเนี่ยเราใช้ตั้งแต่จับเสือใบนะฮะ
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะเราจะได้เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย

ไม่ต้องป้นล้างทองไม่ต้องป้นธนาคารแล้วครับ
มีมือถือเครื่องเดียวมีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเข้าร้านกาแฟ
ก็หลอกลวงประชาชนได้เงินเป็นล้านล้านแล้ว
คืออย่างนี้ในเมื่อครับอาจารย์สุภาพครับ คือผมฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
เหมือนกับว่าจะไปปกป้องมิจฉาชีพ
แต่ว่าไม่คุ้มครองผู้เสียหายเท่าที่ควร

พอเปิดหน้าออกมาเปิดโปรงอย่างที่คุณตายทำเนี่ย
คุณตายก็ถูกฟ้อง แล้วชาวบ้านเนี่ย
ถ้าเป็นชาวบ้านอยู่เสียหายก็เจ็บใจอยู่แล้วนะ
เสียเงินเนี่ยและยังถูกฟ้องกลับอีก

ใช่ครับคือมันไม่ได้คำว่าฟ้องกลับนะฮะ
มันเรียกคำว่าไปแจ้งความไปร้องเท็จต่อศาล ว่า มีกลุ่มอ่าไปร้อง เท็จต่อศาล

ซึ่งถามว่าโอเคร้องเท็จเนี่ย
ผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะไปสู้ในชั้นศาล

พอไต่สวนแล้วเขาร้องเท็จเขาก็ต้องโดนดำเนินคดีถูกต้องไหมฮะ

เขาจะมาโดนข้อหาร้องเท็จต่อสารเนี่ยห้าปีเนี่ยหรือสามปีเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกครับ ครับ
แต่เอกสารตาคุดที่สารออกให้เนี่ยฮะ
สามารถลดขั้นตอนผู้เสียหายได้เป็นร้อยเป็นพันคน มันคุ้มกับเขา ฉะนั้นครับ อ่าเอาอย่างนี้

กลุ่มนี้วันก่อนเนี่ยคือกลุ่มที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กไปจับ

ใช่ครับ คำถามก็คือว่าคุณตายหรือคนที่ถูกหลอกเนี่ย

ขั้นตอนจากนี้ไปนานไหมครับ
คือถ้าเรายังใช้กฎหมายแบบเดิมอยู่เนี่ยผมว่ามันก็นานนะครับ
แต่ผมก็บอกว่าก็พยายามหาทุกช่องทางนะครับในการที่จะคืนเงินให้เขาได้ภายในสามปี
แต่จะทำได้มันต้องมีการบูรณาการอย่างทั้งระบบ
แล้วก็ต้องมีการแก้กฎหมายบางตัว
แล้วก็ต้องมีการกำหนดผู้บังคับใช้กฎหมายบางตัวเพิ่มเติม
คือวันนี้เองต้องยอมรับก่อนว่าถ้าเรายังใช้กฎหมายเดิม

ทีนี้กลุ่มคนที่ไปหลอกคุณตายชื่อ
คุณตายบอกเมื่อวานชื่อคุณอ้อคนนั้นคนนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยนะ
ตอนนี้กระบวนการนี้หยุดหรือยัง
ไปเช็คข้อมูลนะฮะ ซึ่งคุณออ่างคุณดอเด็กนะครับกล่าวมาเนี่ยก็เคยทำแชร์ลูกโซ่ตัวอื่นมาก่อนด้วย ซึ่ง ดีเอส ไอ เคยดำเนินคดีแต่เขาถูกแจ้งข้อกล่าวหา นะครับเขาก็ออกมาหลอกต่อแล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังทราบอยู่ว่าเขาก็ไปหลอกประชาชนอืมอืม ทำตัวอื่นอยู่ครับ

เขาก็สู้ในคดีที่หนึ่งนะครับ

เอาเงิน ในคดีที่สองมาสู้ในคดีที่หนึ่ง อืม

ไปหลอกคดีที่สามเพื่อสู้ในคดีที่สามต่อไง

เราไม่ได้ดำเนินคดีกับเขา

แต่ถามว่าความเสียหายมันเดือดร้อนมันจำนวนมาก

หลอกเขาไปหลายร้อยล้านประกันตัวห้าแสน

ผู้เสียหายทุกคนรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับ

และปกป้องประเทศชาติอย่าให้มีแชร์ลูกโซ่มาหลอกลวงประชาชนคนไทยได้ครับ ครับครับ

คิดเหมือนผมไหมครับว่าเอ๊ะทำไม
กระบวนการยุติธรรม

จับมาได้อีกประกันตัวไปหลอกลวงต่อ

ไปร้องทุกแห่งที่ไปร้อง
ไปหมดแต่ว่าดูเหมือนว่า
ไม่มีใครเอาจริงเอาจัง

นี่พบตรต้องลงไปสอบเอง

ไปฆ่าคนทั้งเป็นไม่รู้ตั้งกี่คน

สามีแยกกันลูกต้องออกจากโรงเรียน

แต่ว่าฟังจากคุณสามารถแล้ว

หรือว่าผลงานมันไม่ใหญ่พอคะ

มันมันถือว่าเป็นงานใหญ่ไหมคะ?

หรือมันเป็นเรื่องเล็กน้อยของแต่ละบ้านหรือเปล่า
เขามองแบบนั้นหรือเปล่า อืมไม่ไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่า

เพราะเนี่ยกระปรกกระเปรี้ยอืม

ประกันตัวไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล

ผู้หญิงที่มาหลอกคุณธัญรัฐที่เราสัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ย ค่ะ

ทำไมคนดีใครก็จะไปเปลี่ยนชื่อมากมาย

เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายต่อหลายครั้ง

แต่ดูเหมือนมันยังไม่กระเตื้องขึ้นนะคะ

กระบวนการยุติธรรมต่างก็ฝากไว้แล้วกัน

ฝากไว้ด้วย เหมือนคุณสุภาพบอกนะคะฆ่า
ตายทั้งเป็นครอบครัวแตกสลายนะคะ